ประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะร้อนแรงขึ้นเรื่อยจริง
หลังจากมีการเปิดเผยเก้ารายชื่อของ
สสอดีตพักอนาคตใหม่ที่จะย้ายมาทำงานร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยนะคะ

ที่ว่าเป็นสอสอหนึ่งของพักพลังประชารัฐนี่แหละ
ที่จะบอกว่ามีการซื้อตัวสอสอจากอนาคตใหม่

จะให้ผลต่างตอบแทนยี่สิบสามล้าน
ตัวเลขสูงมากเรื่องนี้พักพลังประชารัฐว่ายังไงไล่เรียงกันเลยนะคะ
เริ่มจากนายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ก็บอกเลยว่าสำหรับไอ้คลิปเสียงที่สสอดีตพักอนาคตใหม่เอามาแฉเนี่ย
ว่ามีสสกมของพลังประชารัฐชักชวนให้สสอดีตพรรคอนาคตใหม่
สังกัดพักแลกกับผลประโยชน์ต่างตอบแทน ยี่สิบสาม ล้านบาท
เขาบอกตอนนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนว่าเป็นเรื่องจริง
เป็นเสียงเป็นเจ้าของคนในพักจริงหรือเปล่าที่ทำเรื่องราวแบบนี้
ส่วนตัวเลข ยี่สิบสาม ล้านบาท นายณัฐพลบอกเลยว่า
ไม่น่าเป็นไปได้พักไม่ได้รวยขนาดนั้นไม่ได้มีปัญญาจ่ายให้เยอะขนาดนั้น
สอดคล้องกับนายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เขาบอกว่าในฐานะเลขาธิการพักพลังประชารัฐบอกเลยว่า
ไม่มีนโยบายดูแลตามข้อเสนอเหล่านี้หรอก
ถามว่าทำไมล่ะตอนนี้พักรัฐบาลมีเสียงความมั่นคงตั้งสองร้อยหกสิบสามเสียง

จะต้องไปเกณฑ์คนมาเพิ่มทำไม อันนี้ไม่ทราบจริงๆครับเดี๋ยวขอดูนะครับเรื่องตัวเลขก็ไม่ทราบแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเลขเหล่านั้นจะเอาตังค์ที่ไหนมาเลยครับจะเป็นเป็นตัวเลขจริงๆนะครับเพราะว่าพรรคไม่ได้มี
ด้านนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

สำหรับที่มีเก้าสอสอจากพักอนาคตใหม่ย้ายมาภูมิใจไทย
เขาบอกว่าพักผมไม่จำเป็นต้องใช้เงินซื้อคน

ไอ้พรรคนี้มันทำงานจริงๆมันไม่ได้เข้ามาเล่นการเมืองไม่ได้เข้ามาเพื่อเอาไปต่อรองอะไรไม่มีการต่อรองครับแฮปปี้ดีอยู่แล้วเจ็ดตำแหน่งที่มีอยู่นะครับมีสสมากขึ้นก็เอาเจ็ดตำแหน่งนี่แหละเพราะว่าถือว่าตอนเริ่มรัฐบาลนี้มาเนี่ยไม่ว่าจะมีเจ็ดตำแหน่งมีสามตำแหน่งมีสองตำแหน่งก็เป็นตัวเป็นคนที่ร่วม ก่อให้เกิด

ศ และก็ยังมีการนำกระถางธูปเทียนมาตั้งไว้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ ส่วนนายสุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อและนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยตอนนี้ทำหนังสือถึงนายชวนหลีกภัยในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะว่า สมาชิกของอดีตพรรคอนาคตใหม่เก้าคนก็คือจะเข้าร่วมกับพรรคภูมิใจไทยมีรายชื่อให้หมดแล้วทั้งเก้าคนตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะ
เท่ากับว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยจะมีสมาชิกในสภาที่เดิมเนี่ยมี ห้าสิบสอง คนเพิ่มเป็น หกสิบเอ็ด คน และกลายเป็นพรรคการเมืองที่มีลำดับใหญ่เป็นลำดับที่สามแล้วค่ะ